พรุ่งนี้เช้านะครับประชาชนที่ใช้เส้นทางผ่านแยกรัชโยธิน
อาจจะต้องเตรียมวางแผนการเดินทางใหม่
หลังจากที่กองบังคับการตำรวจจราจรจะลดช่องจราจร
แล้วก็ปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นเวลา เจ็ด วันก่อนที่จะประเมินผลว่าจะรื้อสะพานหรือไม่
โดยในคืนนี้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกากองบังคับการตำรวจจราจร
จะได้ทดลองลดช่องจราจรบริเวณดังกล่าวจาก สาม ช่องทางเหลือ สอง ช่องทาง
เพื่อเผื่อเส้นทางเอาไว้สำหรับรถแบ็คโฮลและจอดรถที่ใช้ในการก่อสร้าง
พร้อมกับปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นเวลา เจ็ด วันเพื่อประเมินแล้วก็ตรวจสอบสภาพปัญหาที่แท้จริง
ก่อนที่จะนำผลดังกล่าวเข้าที่ประชุมในวันที่ หก ธันวาคมนี้
ว่ามีการจัดการจราจรจุดใดต้องแก้ไขหรือไม่
หากไม่ต้องแก้ไขก็จะรื้อสะพานและก็ก่อสร้างตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ

ตำรวจจะนำเครื่องมือที่สามารถตรวจวัดจำนวนรถ
มาติดตามแยกทั้ง สี่สิบเก้า แยกในพื้นที่วงแหวนรัชดาพิเศษ
แล้วก็แยกที่เชื่อมต่อกับแยกรัชโยธิน
แล้วก็นำมาคำนวณหาปริมาณรถที่เพิ่มขึ้น
ซึ่งตลอดระยะเวลาในการทดลองก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ
จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมาให้คำแนะนำ
แต่ว่าถ้าประชาชนมีปัญหาจราจรนะครับหรือว่ามีข้อสักถาม
สามารถโทรศัพท์สอบถามไปได้ที่กองบังคับการตำรวจจราจร
หมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี้จากการทดลองปิดการจราจรในช่วงเวลาเร่งด่วน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พบว่าการบริหารจัดการด้านการจราจรของตำรวจ
มีประสิทธิภาพเพียงพอแล้วก็เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งครับ